ท่านผู้ชมครับตามกันต่อหน่อยนะฮะเรื่องของน้องวาวาพริตตี้สาว
วัยสามสิบสามปีนะฮะก็อย่างที่ทราบนะครับ
เมื่อช่วงสักปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละนะฮะ
กลางเดือนเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเสียชีวิต
เพราะว่ามีคนในบ้านเนี่ยขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลใช่ค่ะ
วันนี้ทางครอบครัวทางญาติญาติเนี่ยไปเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปเจอภาพภาพนี้ เป็นคลิป ภายในโรงพยาบาล
นี่คือน้องวาวานะครับท่านผู้ชมครับ
คือจะเห็นว่าน้องเนี่ยตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลแล้วยังไม่เสียชีวิต
ที่มือเห็นไหมมือยังขยับอยู่
ยังกระดิกอยู่นะครับหลังจากคนในบ้านขับรถมาส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
พาครอบครัวน้องวาวาไปร้องขอความเป็นธรรม
กับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
โดยบอกว่า ขอให้ตรวจสอบโรงพยาบาลดังย่านเกษตรย่านพหลแห่งนี้
ที่คนในบ้านงานปาร์ตี้พาน้องวาวามาส่ง
ว่าปฏิบัติตามหลักของยูเซฟในการรับรักษาคนไข้ฉุกเฉินไหม

แต่ว่านายอัจฉริยะบอกว่าเนี่ยพอมาถึงแล้ว
ทางโรงพยาบาลไม่ทำการรักษาแต่ว่าต้องให้วางเงินค่ารักษาก่อน
หากไม่วางเงินจะไม่รักษาให้
ในเก่งคนที่จัดงานปาร์ตี้พอพามาส่งแล้ว
ถึงต้องกลับมาอีกรอบนึงแล้วเอาเงินมาวางนะ
ซึ่งตอนนั้นทำให้น้องวาวาต้องนอนรอการรักษาอยู่นานถึงห้าสิบนาที
ในขณะที่สภาพร่างกายดูแล้วค่อนข้างวิกฤต

หากวันนั้นทางโรงพยาบาลรักษาน้องวาวาทันทีน้องวาวาอาจไม่เสียชีวิตก็ได้
จึงไปเรียกร้องให้ทางอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดกับโรงพยาบาลชื่อดังแห่งนี้
แล้วบอกว่าหากไม่ได้รับความเป็นธรรม
จะนำศพน้องวาวาขึ้นมาจากบ้านที่จังหวัดกะบี่
เพื่อมาเรียกร้องทวงความยุติธรรมที่หน้าโรงพยาบาล

นายอัจฉริยะบอกว่าคือแสดงว่าน้องยังไม่ได้เสียชีวิตในทันที
ถ้ารีบรักษานะครับถึงขั้นบอกว่าตามไทม์ไลน์เนี่ยไล่ไปเลยนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยเจ็ดนาฬิกาไล่ไปถึงแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ายังมีสัญญาณชีพอยู่
ยังไม่ได้เสียชีวิตตอนที่มาถึงโรงพยาบาล
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่ให้ข้อมูลกับเรา
ตอนที่เราเห็นกล้องวงจรปิดที่มีรถยนต์ฮอนด้า สีเทาสีดำ
ขับมาส่งน้องวาวาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราไปถามเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยตอนที่มาถึงเนี่ยแล้วคนที่เขาขับรถมา
แล้วเขาเปิดประตูรถเพื่อเพื่อแลกบัตรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
แล้วก็พาน้องวาวาลงมาขึ้นเตียงผู้ป่วยฉุกเฉินแล้วเข็นเข้าด้านในเนี่ย
ตอนนั้นน้องวาวาเองก็ยังมีสติอยู่ แต่ว่าแขนเกร็งมือเกร็งอะไรลักษณะแบบนี้
นี่คือสิ่งที่ญาติไปเรียกร้องสิ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่สอนอพหลโยธินเจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่
ที่เกิดเหตุบ้านงานปาร์ตี้แล้วน้องวาวาเสียชีวิตนะครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งที่ในเก่งเขาจัดอยู่แถวผนโยธินแถวเสนานิคมนะครับ
วันนี้ทางพนักงานสอบสวนนะครับ พลโนตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตร รองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานก็ไปประชุมความคืบหน้าคดีที่สอนอพหนโยธิน
เปิดเผยว่าตอนนี้เหลือการสอบพยานที่อยู่ในบ้านอีกหกคนนะฮะ
ในบ้านก็มีผู้ที่เป็นผู้ชายแฟนของกลุ่มผู้ชาย
ตำรวจบอกว่าบางคนก็ให้การเป็นประโยชน์นะครับบางคนก็ให้การคลุมเคลือ
แต่เบื้องต้นเชื่อว่ามีการเสพยาเสพติดจริงในงาน
ส่วนเรื่องการเสพยาเสพติดรายละเอียดต่างใครเอามาใครให้ใครเสพแบบไหนยังไง
เป็นเรื่องที่ต้องสอบสวนกันต่อไป
จากการสอบปากคำพยานบอกว่าช่วงตีสี่ของคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
น้องวาวามีอาการอาเจียนหนัก แล้วแฟนสาวของผู้ชายคนหนึ่งที่มาในงานปาร์ตี้เนี่ย
ได้พาน้องวาวาขึ้นไปอาบน้ำไปนอนพักบนชั้นสี่ของบ้านหลังนี้นะฮะ อ่า
ก็ดูแลนะครับจนกระทั่งผู้ตายมีอาการเกร็งน้องวาวมีอาการเกร็ง
เจ้าของบ้านกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งก็เลยอุ้มขึ้นรถพาไปส่งโรงพยาบาล
ประมาณหกโมงเช้าไม่ได้แวะที่อื่นเลยใช้เวลาห้านาทีจากบ้านหลังนี้ถึงโรงพยาบาลเลย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่รู้ว่าในช่วงเวลานั้น น้องวาวาเนี่ยดื่มแอลกอฮอล
หรือไม่ดื่มมากน้อยขนาดไหนต้องรอผลการตรวจจากแพทย์อีกครั้ง
การสอบปากคำพยานบุคคลที่อยู่ในงานตอนนี้สอบไปแล้วสิบเอ็ดปาก
วันนี้เข้ามาให้ปากคำเพิ่มอีกสามคนเหลืออีกหกคนนะฮะเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสองที่อยู่ในงานนะครับ
กล้องวงจรปิดในบ้าน พลโนตรีจิรพัฒน์บอกว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามันถูกลบข้อมูลไป ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาสำคัญที่น้องแบบมีอาการเกร็งแล้วถูกพาขึ้นไปบนชั้นสี่ของบ้านแล้วถูกพาไปโรงพยาบาล
หรือว่าจะก่อนหน้านั้นก็แล้วแต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังกู้นะฮะกำลังกู้ภาพคืนมาอยู่นะฮะ
สำหรับกล้องวงจรปิดที่ถูกลบไปกล้องเนี้ยมันจะอยู่ชั้นสองของบ้านเป็นตำแหน่งที่จัดงานปาร์ตี้
เพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานสำคัญว่าในคืนวันนั้นใครทำอะไรยังไงบ้างนะครับ
แล้วพบว่าหลังจากเกิดเหตุน้องวาวาบ้านหลังนี้จ้างบริษัททำความสะอาดมาทำความสะอาดบ้านทันทีนะฮะ
จ้างบริษัทเข้ามาเลยนะฮะทำแบบทุกซอกทุกมุมเลย
คุณแม่ของน้องวาวาวันนี้มาติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

สงสารน้องเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องต้องให้ถึงที่สุดอะค่ะ หมายถึงว่าคุณแม่จะยังรอ
จะรอค่ะจะรอจะรอจนกว่าจะชัดเจนแล้วค่อยจะดำเนิน
นี่ค่ะคือคุณแม่ก็ ยืนยันเหมือนกับเพื่อนสาวคนสนิทของน้องวาวาที่ชื่อคุณอุ
ที่มาตามความคืบหน้าคดีก็คือยืนยันว่าน้องวาวาไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์สิ่งเสพติด
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีสารเสพติดในร่างกายน้องวาวาจริงถ้าผลตรวจออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย
เชื่อว่าต้องมีคนเนี่ยเอาให้น้องวาวากินแต่จะเป็นวิธีแบบไหนอะไรยังไง
อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจช่วยสืบสวนให้
ค่ะนี่นะฮะ วันนี้ครอบครัวมาตามความคืบหน้าคดีของน้องวาวานะครับ